เป็นเรื่องของช่อดอกหมาก
คุณเขาบอกว่าช่อดอกหมากที่เนี่ย
มันแปลกตรงที่ว่าดูไปดูมาคล้ายกับ
พญานาคเก้าเสียนค่ะ
โอ้โห อะไรเนี่ย

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเออครบแล้ว ใช่ไหม คุณนับไวเนาะ

สีก็สวยเหมือนไม่เหมือนนะคุณดูดิ
เหมือนพญานาคแบบนี้เลยอะเนี่ย
สีเหลืองทองอร่ามสวยงามแปลกตา
มองดูดีก็คล้ายกับเสียญพญานาคเก้าเสียน
ที่กำลังเลื้อยออกมา

แล้วเนี่ยด้านข้างอย่างนี้ก็เหมือนไหมเห็นไหม
ต้นหมากต้นนี้ถูกปลูกไว้ที่บ้านพักเลขที่สามสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่สองตำบลวันยาว
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
คุณไตรรงศิสุทกเจ้าของบ้านนะคะ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเขาบอกว่าต้นหมากต้นนี้มีอายุอุ้ยเกือบยี่สิบปีแล้วนะ

ภรรยาเป็นคนปลูกไว้เอาไปประดับหน้าบ้านอย่างนี้แหละ
ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเห็นมันออกช่อแบบนี้มาก่อน

จะบอกว่าเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย แล้วเฉียดเป็นเลขเดียวอย่างเงี้ย
ซึ่งในงวดนี้เขาตั้งใจเลยว่าบ้านเลขที่เขานี่แหละ
รวมถึงเลขที่เกี่ยวข้องกับช่อดอกบากด้วยนะ
ก็จะมีเลขอะไรต่างที่ว่าไปนั่นแหละนั่นแหละตามนั้น
บ้านเลขที่ เขามั่นใจว่าเขาน่าจะได้โชคได้ลาภก้อนโตในงวดนี้

เดี๋ยวก็จะได้รู้กันว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร